อย่างที่บอกคือน้ำลดตอไม่ได้ผุดอย่างเดียวครับ ค่ะ
มีสุสานพระพุทธรูปผุด

เป็นคลองลัดหลวงริมเขื่อนตำบลตลาด

เบื้องต้นเนี่ยพอไปงมขึ้นมาเอามาทำความสะอาด
นับได้ทั้งหมดเกือบร้อยองค์ครับ
พระพุทธรูปที่พบเนี่ยสภาพใหม่เลยนะ
แบ่งเป็นพระพุทธรูปเนื้อโลหะแล้วก็เนื้อทองเหลืองสีทองยี่สิบองค์
พระพุทธชินราชหลวงพ่อวัดไร่ขิง
หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
หลวงพ่อวัดเพชรสมุทรโอ้โหหลวงพ่อดังทั้งนั้น
นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเนื้อโลหะสีดำเก้าองค์ครับ
มีรูปหล่อหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ

รูปหล่อหลวงพ่อปฏิหารทันใจแล้วก็พระเนื้อเรซินหกองค์ด้วยกันนี่
ชาวบ้านก็เฉง้อชะเง้อมองแบบนี้
ชาวบ้านเนี่ยที่ลงไปช่วยงมเนี่ยนะทราบว่าตอนนั้นก็อยู่ในบ้านนะ
แต่มีคนวิ่งมาตามมามาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันงมหน่อย
จนเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลายองค์สภาพยังสวยงาม
ก็เลยช่วยกันกับชาวบ้านเนี่ยงมค้นหาตั้งแต่บ่ายสามจนเย็นครับ
พอตกเย็นน้ำเริ่มขึ้นแล้วงมไม่ไหวเลยขึ้นมาบนฝั่ง
เห็นชาวบ้านเขาบอกนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ในคลองยังมีอีกแต่ว่าจมอยู่ในโครนครับ
เบื้องต้นองค์พระทั้งหมดที่พบก็จะถูกนำไปเก็บรักษาไว้ก่อน
เพื่อตรวจสอบที่มาที่ไปของพระพุทธรูปทั้งหมดนี่ครับ
ขนขึ้นกระบะตำรวจไปเลยฮะ อืม
เจออะไรก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ